ช่วงนี้มาติดตามช่วงน้อมนำพระราชดำรัสสารต่อธุรกิจนะครับ
คำว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ทางด้านของประธานเจ้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ
ใหญ่บริษัทปรทน้อมนำมาปฏิบัติใช้
ทั้งเรื่องของการบริหารงานและเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับ
ซึ่งผลที่ออกมาทำให้มีความถูกต้องและมีความมั่นคง
ติดตามจากรายงานของคุณพีรวัตรอัธนาคครับ

เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงปลูกป่าในพื้นที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้
ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี
ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งปตทได้นำมาถ่ายทอดผ่านนิทรรศการ
ให้พนักงานในเครือทุกคนร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

และได้รู้ซึ้งถึงพระอัจฉริยภาพรอบด้านของพระองค์
นึกถึงในลักษณะที่เป็นมนุษย์ธรรมดาสามัญ
มากกว่าที่จะ นึกถึงท่านในฐานะที่เป็นพระมหากษัตริย์
เพราะว่าสิ่งที่เรารู้สึกได้ที่ได้สัมผัสที่ได้เห็นท่านมาตลอดเนี่ย
หนึ่งท่านเป็นมนุษย์ที่ที่เก่งนะครับท่านมีพระราชอัจฉริยภาพเนี่ยในในทุกด้าน
ท่านคืออัจฉริยะคนเก่งที่แท้จริงของโลกคนหนึ่งนะครับ

ความเป็นคนดีเนี่ยก็คือ ท่านจะนึกถึง คนอื่นก่อนนึกถึงตัวเอง
ท่านจะเสียสละ ท่านจะมีเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา
เพราะฉะนั้นในในความรู้สึกผมเองก็คือ
ท่านเป็น คนที่สมบูรณ์คนหนึ่งในโลกนี้นะครับ
ที่ที่เราเคยเห็นมาแล้วก็เราถือเป็นโชคดีที่เราได้มีโอกาสเห็นตัวอย่างนะครับ
และถ้าก็คงขึ้นกับตัวเราเองแต่ละคน
ว่าเราสามารถจะน้อมนำเอา แนวปฏิบัติของท่านเนี่ย
มาเป็นหลักในการทำได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าเราทำได้เยอะเราก็จะเป็นคนที่เก่งที่ดีขึ้น
นะครับ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
เป็นหนึ่งในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่เทวินน้อมนำมาเป็นหัวใจหลักในการบริหารงาน
เพราะเชื่อว่าเมื่อเข้าใจทุกอย่างอย่างแจ่มชัด
จะทำให้วางแนวทางการทำงานได้ถูกทาง
และส่งผลดีต่อการพัฒนาต่อไป
ในกลุ่มปตทเรามีความตั้งใจว่า

ส่วนใหญ่จะให้เราเป็นคนทั้งเก่งและคนทั้งดีเนี่ย

บุคลากรในกลุ่มปตทนะครับ
เราจะน้อมนำเอา แนวทางที่ท่านได้สอนสั่งเราไว้เนี่ย

แล้วผมเชื่อว่าถ้าเราทำอย่างนี้กันทุกคนในสังคม
ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่แข็งแรงมั่นคงนะครับ

ก้าวหน้าเติบโตต่อไปได้นะครับ
พื้นฐานที่แข็งแรงจะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างมั่นคง
เช่นเดียวกันกับสังคมไทย ที่เทวินมองว่าจะต้องไม่คลอนแคลน
โดยทุกคนจะต้องช่วยกันจับมือ
เพื่อพัฒนาประเทศให้เดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง
พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน